ท่านผู้ชมครับ ในวัดก็ไม่เว้นนะฮะ อ้าว
เดี๋ยวมาดูครับวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ทะเลาะวิวาดกันในวัดนะฮะวัดที่จังหวัดบุรีรำครับ
ตอนนั้นเขากำลังจัดงานกระถิ่นกันอยู่นะฮะใช้มีดแทงกัน
ใช้ระเบิดพาใส่กันโอ้ยโอ้โหมีคนเจ็บนะครับ
เจ็บสาหัสไปสองนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วยคนหนึ่ง
ตอนที่เขาวิ่งหนีนะฮะไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถกู้ภัยกำลังมา

ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนี่เป็นช่วง
ที่มีคนถูกแทงกันบาดเจ็บไปแล้วนะครับชุลมุนวุ่นวายกันอยู่กลางงานบุญทอดกระถิ่น
ในวัดบ้านดอกไม้ไฟที่ตำบลเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มเปิดศึกวิวาตะลุมบอลกันนะครับ
ต่างฝ่ายก็มาจากต่างถิ่นนะฮะ มีปลาระเบิดใส่กันด้วยนะครับ
คือคนที่ปลาระเบิดใส่เนี่ยเป็นกลุ่มต่างถิ่นเพื่อเปิดทางหนีนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับที่วัดเขาจัดงานฉลองกระถิ่นกันอยู่
ชาวบ้านบอกปีนึงมีครั้งเดียวหลังช่วงออกพรรษา มันตีกันซะแล้วนะฮะ
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับวัยรุ่นสองกลุ่มที่เปิดศึกตะลุมบอลกันในวัดเมื่อคืนนี้เนี่ย
กลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยเขาคือกลุ่มบ้านดอนไม้ไฟที่ตะมนตาเป๊ก
ถิ่นนะครับมาจากพื้นที่บ้านจาด ที่ตำบลยาแย้มวัฒนามากัน
เกียรตินะครับ ระหว่างก่อเหตุกันนะครับมีการใช้มีดนะฮะซึ่งเป็นมีดที่ดัด
มาจากหัวเข็มขัดนะครับทำเป็นมีดปลายแหลม
เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะครับ
ใส่เป็นเหมือนกับเข็มขัดมานะครับแล้วเอาระเบิดมาก่อเหตุด้วยนะครับ
เป็นระเบิดที่ประกอบเองนะฮะใส่ขวดแก้ว
เอาเทปกาวสีดำพันเอาไว้ถูกปลาไปสองลูก
แต่มันทำงานแค่ลูกเดียว ระเบิดที่ทำมาใช้เนี่ย
ฝ่ายต่างถิ่นใช้นะครับปลาตอนเปิดทางหนี อื้อหือ
พวกนี้นะ ใส่จะดูหนังเยอะนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะครับ อืม ค่ะ
คนเจ็บมีอยู่สองคนนะครับเป็นฝ่ายเจ้าถิ่นนะครับ
คือนายกิจนบรัชตะนิพัฒน์อายุยี่สิบห้าปีนี่ฮะ
ตำรวจบอกอุตส่าห์เฝ้าหน้างานแล้วนะนี่เจ็บไปสองนะครับ
คนนี้นะฮะนายกิจนบเนี่ย ก็บาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงเข้าราวนมขวานะครับ
อีกคนนึงชื่อนายน้อยเครือคนโทอายุสี่สิบนะครับ
เจ็บสาหัสเหมือนกันถูกแทงสองแผลเข้าหน้าท้องฝั่งซ้าย
กับเข้าที่แผ่นหลัง อีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ คนนี้เป็นชาวบ้าน ค่ะ
คือชาวบ้านคนนี้เนี่ยคุณป้าคนนี้นะป้าดวงกมลเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุก็วิ่งหนีวิ่งหนีแล้วสะดุดหกล้มฮะ
ก็เลยศีรษะแตกนะครับเย็บสี่เข็มด้วยกัน
เอาเป็นว่ามีเจ็บสามนะฮะ แต่คุณป้านี่บอกโอ้โห
อุตส่าห์มางานกระถิ่นทั้งที ปีนึงจัดครั้งเดียวออกพรรษา
วัยรุ่นมันตีกันป้าวิ่งหนีสะดุดล้มหัวแตกเลยนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็นั่งดูการแสดงลิเกในงานอยู่
แล้วเห็นกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันตั้งแต่หน้าวัด แล้วก็เข้ามาในวัด
มาถึงหน้าเวทีลิเกค่ะนะมีการแทงกันจนเจ็บไปสองนะครับ
แล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นครั้งหนึ่งชาวบ้านก็ตกใจฮะ
กลัวจะถูกลูกหลงก็วิ่งหนีกันหมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถกู้ภัยกำลังมา
เริ่มต้นเห็นเห็นเขาอะวิ่งมา จะตีกันหน้าวัดรอบแรกครับ แล้วก็รอบ ครับ ครับ
สองเขาก็มาชุดละมุนกันตรงเนี้ยครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงทุ่มนึงแล้วเขาก็วิ่งไปซุดตรงนั้นครับ ครับ
แล้วชุดละมุนหมดเลยครับคนที่โดนอาวุธมีดกับคนที่โดนยิงเนี่ย
เห็นเห็นทั้งเห็นทั้งสองลายไหมครับที่เหตุการณ์ ผมเห็นแค่คนเจ็บตรงเนี้ยครับ
ที่ว่าได้ยินหลังจากเสียงตุ้มแล้ว ใช่ครับผมไม่รู้ว่าเป็นปืนปากกาหรือระเบิด ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นวัยรุ่นชนละมุนกันเยอะไหมครับพี่ เยอะครับ
ประมาณโหหลายหลายสิบคนครับ
มีนางกมลวันนะครับที่เขาบอกกับเรานะครับว่าเป็นคนจ้างลิเกมาแสดงในงานบุญกฐินเอง ค่ะ
เป็นเจ้าภาพจ้างลิเกนั่นแหละนะครับก็มีซุ้มการละเล่นตามประเพณีพื้นบ้านนะฮะในงานนะฮะ
นี่ฮะนางกมลวันนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
บอกว่าเสียใจมากอุตส่าห์จัดงานบุญนะครับมีวัยรุ่นมาก่อเหตุ
คณะลิเกก็ต้องหยุดแสดงกลางคันนะฮะกลัวจะถูกลุ่งหลงและได้รับอันตราย
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุวิวาดกันแล้วก็แทงกันเนี่ยนะครับ
ในฝ่ายของเจ้าถิ่นเนี่ยที่ถูกแทงเนี่ยจับผู้ก่อเหตุที่แทงได้แล้วนะฮะ
สองคนนะครับนายไกรสอนอายุสิบเก้านะครับกับนายนิธิกรอายุสิบเจ็ดนะฮะ
ก็มีมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุที่ยึดได้ด้วยนะครับตั้งสองข้อหา
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธมีด
ไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร สองคนนี้เนี่ยเป็นฝ่ายต่างถิ่นนะฮะ
ที่ไปแทงฝ่ายเจ้าถิ่นเนี่ยบอกว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มผู้เจ็บ
แล้วก็กลุ่มเจ้าถิ่นมาก่อนแล้วนะครับก็ใช้มีดปลายแหลมที่ดัดแปลงเสียบติดหัวเข็มขัดเนี่ย
แทงใส่คู่อริที่แทงไปเนี่ยก็ไม่ได้เจาะจงหรอกว่าจะแทงใคร
ค่ะ จังหวะก็รู้แค่ว่าเป็นกลุ่มคู่อริช่วงชุลมุนก็ไม่รู้ว่าแทงโดนใครบ้าง
ก็คือแทงแทงไปนั่นแหละ แทงไปนั่นแหละแต่ไอ้ระเบิดที่บอกว่ามีคนปาระเบิดเนี่ย
เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้ปลา นี่เห็นไหมมีดเนี่ย
คือเอาจริงจริงมันดูไม่ออกเหมือนกันนะ หัวเข็มขัด อันนี้คือ
เหมือนกับเป็นสายหนังใช่ไหมแล้วก็เสียบเข้าไปในหัวแหลมเสียบเข้าไปในหัว
ใช่ค่ะ เดินผ่านเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าอ๋อใส่เข็มขัด
มันคือหัวเข็มขัดเพราะมันหัวเข็มขัดส่วนใหญ่มันเป็นโลหะมันเป็นเหล็กไงแต่มันซ่อนอยู่ข้างในอะ
เห็นไหม เจ้าที่ก็คิดว่าเป็นเข็มขัด พอ เข้าไปเจอคู่อริมีเรื่องก็ ชักออกมาแล้วก็แทงใส่เลย เออ ค่ะ
บอกว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสกันมาอยู่แล้วนะครับมาเจอกันในงานก็เลยชกต่อยตะลุมบอลกัน
แต่ตำรวจว่าสองคนนี้ก็ไม่พอนะฮะเดี๋ยวต้องไล่ขยายผลแล้วก็จับต่อ
เพราะว่ามีหลายคนนี่ค่ะฝั่งละยี่สิบอะสองฝั่งก็สี่สิบ ใช่